คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมเจ้าหน้าที่สาวอบตวังตโนดที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
คือพฤติการของคนร้ายโหดเยี่ยมมาก
คอนทุบไปที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้ารวมถึงหน้าอก
หลังจากนั้นเอาผู้ตายไปอำพลางคดีทิ้งไว้ในรถเก๋งในสวน กระถินนรงค์นะคะ
ปรากฏว่ามีคนไปพบศพค่ะแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยตำรวจสามารถตามไล่ล่าตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
วันนี้พลตำรวจโทจิติรอดบางยางนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผู้ก่อเหตุหรือว่าผู้ต้องหาก็คือนายวรวุฒิวิลัยพัฒน์หรือว่าหมู
เป็นผู้ต้องหาในคดีก่อเหตุฆ่านางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือว่าแอน
เป็นเจ้าหน้าที่อบตวังตโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีจนเสียชีวิตภายในรถเก๋งส่วนตัว
วันนี้ค่ะผู้ต้องหาถูกตำรวจภูธรภาคสองชุดสืบสวนภูธรจังหวัดจันทบุรีคุมตัว
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณป่ากระถินรงค์อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
หลังจากที่ไปถูกจับกลุ่มได้ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาบริเวณแยกไฟแดงหนองศรีงา
ระหว่างที่ผู้ต้องหาเนี่ยกำลังจะขับรถไปทำงานที่ตลาดไทยคนนี้เนี่ยนะที่สวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะคะ
จุดแรกที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนก็คือบริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งในหมู่บ้านที่นายหมูผู้ต้องหาเนี่ยมาซื้อถุงเป็นถุงมือ
จุดที่สองก็คือบริเวณริมถนนที่นายหมูนัดแนะกับผู้ตายก็คือนางสาวแอนที่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับไปได้
จุดที่สามคือบริเวณที่เกิดเหตุในป่ากระถิ่นนรงค์โดยนายหมูได้มีการสาธิตการใช้ค้อนทุบตีบริเวณหน้าอกแล้วก็ใบหน้าของผู้ตาย
พร้อมกับขโมยเงินในกระเป๋าก่อนที่จะหลบหนีไป จุดสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม เป็นจุดที่นายหมูทิ้งถุงมือเพื่อที่จะอำพรางคดีในการก่อเหตุครั้งนี้
โดยระหว่างการทำแผนที่จุดเกิดเหตุในหมูเนี่ยนะก็ยกมือนะคะยกมือไหว้ขอขมานผู้ตายนางสาวแอน
แล้วก็หลังน้ำตาเลยนะคะบอกว่าขอโทษกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
กรรมใดที่ได้ล่วงเกินแอน ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้แอนอโหสิให้เราด้วย
เราขอโทษ ที่เราทำกับแอนแบบนี้ เราขอโทษ
แล้วถามว่าไปทำอะไรผู้ตายไปทำอะไรทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยทีเดียวนะคะ
ปมปัญหาเนี่ยนายหมูผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุได้โทรศัพท์นัดแนะกับผู้ตายให้มาพบ
อ้างบอกว่าจะคืนเงินจำนวน หกพัน บาทที่ผู้ต้องหาเนี่ยยืมผู้ตายไปก่อนหน้านี้
พร้อมกับบอกว่าตอนแรกอ้างบอกว่าจะคืนเงินหกพัน
แล้วตอนหลังบอกว่าจะขอยืมเงินเพิ่มอีกสองหมื่นแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมให้
แล้วก็ผู้ตายพยายามที่จะทวงถามเงินที่ยืมไปก่อนหน้านี้คือหกพัน
แต่ผู้ต้องหานายหมูบอกว่าตอนนั้นตัวเองมีเงินเพียงสี่พันบาทเท่านั้น
โกรธที่ผู้ตายมาทวงเงินแล้วไม่ให้ยืมเงินด้วย
จึงใช้ค้อนที่เตรียมมาหาทุบไปที่ใบหน้าและหน้าอกจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยแน่นิ่งไป
พร้อมกับขโมยเงินในกระเป๋าอีก หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทของผู้ตายหลบหนีไป
หลังก่อเหตุเสร็จนายหมูยังคงใช้ชีวิตตามปกติในพื้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนเขาก็แนวทางการสืบสวนเนี่ยนะเข้าไปสอบสวนจนทราบว่า
คนสุดท้ายที่ผู้ตายติดต่อแล้วก็ไปพบเนี่ยคือในหมู
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกได้อย่างชัดเจนนะคะ
จนกระทั่งสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงหนองศรีงา
ระหว่างที่นายหมูกำลังจะขับรถไปส่งของที่ตลาดไทย
แล้วนายหมูเนี่ยตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มได้นะ
ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่าเป็นคนลงมือฆ่าแอนจริง
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองกันหน่อยค่ะ ผู้ต้องหาเนี่ยได้หลอกหลอกผู้ตาย คือผู้ต้องหาเนี่ยเคยยืมเงินผู้ตายมา หกพัน บาทแล้วก็ไม่มีการชดใช้ผู้ตายก็ทวงถามมาตลอดแล้วผู้ต้องหาก็ได้หลอกหลอกผู้ตายว่าจะขอยืมเงินเพิ่มอีก สองหมื่น บาท ทางผู้ตายก็บอกว่าต้องคืนเงินก่อนต้องคืนเงินที่ค้างก่อน แล้วก็ก็นัดกันมาเจอที่เกิดเหตุ เป็นการจ้างจ้างวานฆ่า คือในชั้นนี้เรายังยังทางทางทางพี่ยังตอบอะไรไม่ได้
นะครับ ก็ต้องขอให้การสอบสวนของเรานะครับ ไม่ว่าจะพาดพิงไปถึงใครนะครับ
เราดำเนินการจับกลุ่มทุกคนนะครับ
ขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนนะครับว่า
ถ้ามีพยานหลักฐานพาดพิงไปถึงใครก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเราจะขออนุมัติออกหมายจับทุกรายครับ
นี่ไงที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองที่ท่านพูดเนี่ยมีประเด็นนะคะ
บอกว่าถ้าเรื่องมันไปเชื่อมโยงถึงใครก็แน่นอน
ถ้าเกิดว่าหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าคุณร่วมกระทำความผิดด้วย
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะอะไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเชื่อมโยงไปถึงลูกชายอดีตนักการเมือง
ในพื้นที่ที่มาชอบพอกับผู้ตาย
เดี๋ยวต้องไปสืบสวนสอบสวนนะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าต้องมีการไปหาหลักฐานแล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนในหมูคนก่อเหตุที่วันนี้ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้เนี่ยไตรตรองเนี่ยโทษสูงสุดคือ